อัปเดตอาการป่วยของอ๋อมอักภัณฑ์กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอ

ลัดฟ้าไปเที่ยวนิวซีแลนด์ปั๊บเลยนะคะคุณผู้ชม
งานนี้บอกเลยว่าถูกจับตามองมากเป็นพิเศษว่า
สรุปเป็นทริปพักผ่อนหรือว่าเป็นทริปพักใจกันแน่
แล้วใครคือตัวจริงไปฟังหนุ่มอ๋อมเขาเคลียร์กันเลยค่ะ
มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเราปิดกล้องละครพอดีก็เลยแบบว่ามี
โอกาสได้ไปพักผ่อนครับผม แต่คนจะแซวทริปพักร้อนหรือทริปพักใจ ทริปพักร้อนพักใจอะไรเรา แล้วเหงาไหมครับไปบรรยากาศดีๆแบบนั้น ก็เหงา
ไหมก็มีเพื่อนๆอยู่ครับไม่เหงาเท่าไหร่มีเพื่อน อยู่เยอะ ไม่มีไม่มีไปกับเพื่อนๆครับผมผมก็หา มีเพื่อนรู้ใจไปด้วยไหมคะ

กันยังหาไม่ได้เลย ตอนนี้ยังว่างครับยังว่าง มีใครจะมาสมัครเชิญนะฮะ ตอนนี้ก็คือว่างๆอยู่ แต่เราก็เปิดหัวใจ

ตอนนี้ก็คือเน้นทำงานไปก่อนนะคะ